ไปแล้วนะคะนี่คือบรรยากาศนะคะ
คึกคักมากเมื่อวาน ซึ่งแฟนบอลชาวไทย
แล้วก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันแบบล้นหลามอะนะคะ ทั้งซื้อไปรษณียบัตรแล้วก็ลงทะเบียนผ่านโปสการ์ดออนไลน์ด้วยผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์นะคะ
ซึ่งไปรษณีย์ไทยก็ขนขนไปรษณียบัตรนับล้านใบนี่แหละเข้าโกดังสำนักงานใหญ่ไทยรัฐกรุ๊ปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดแยกต่อไป กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมส่งไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพัน
ซึ่งก็จะได้ลุ้นกันแล้วแหละว่าคืนนี้นะคะใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก
ซึ่งจะมีการแข่งขันที่กาต้านะคะประเทศกาต้าในเวลาสี่ทุ่มค่ะ
แล้วเราก็จะรู้เลยว่าระหว่างอาเจนติน่านำโดยทัพใหญ่อย่างเมซี่
หรือว่าจะเป็นฝรั่งเศสนะคะนำโดยคีเลียนเอ็มบาเป้นะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีการแข่งขันสี่ทุ่มวันนี้
ทีนี้ทางไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็ สิบสอง พันธมิตรนะคะร่วมกันจัดเตรียมกิจกรรมของรางวัลมากมาย
ทั้งรถยนต์ทองคำรวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท
เตรียมแจกให้กับผู้โชคดีที่ร่วมทายผลว่าทีมชาติใดจะเป็นทีมชนะเลิศ
บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดขอการันตีนะคะว่าไปรษณียบัตรทายผลทุกใบจะไม่มีการตกหล่น
เจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ไทยจากที่ทำการปรายศนีย์ทุกสาขา
ก็ได้มีการไขตู้ปรายศนีย์ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ
พร้อมกันนี้ได้มีการจัดพิมพ์โปสการ์ดออนไลน์
แล้วก็จะนำมารวมใส่พร้อมกับใส่รถขนส่งนะคะ
ทยอยส่งมอบให้กับโกดังสำนักงานใหญ่ไทยรัฐกรุ๊ปที่ถนนวิภาวดีรังสิตนี่แหละ
ในช่วงเวลาที่จะมีการคัดแยกต่อไปนะคะ
ซึ่งก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดแยก
พอคัดแยกแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องแล้ว
ก็จะมีการประกาศผลรางวัลภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
โดยจะมีการประกาศผลผ่านทางช่องทาง
คือหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
อ่านรายละเอียดและก็กติกาต่างๆของการรับรางวัลได้

จำหน่ายปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลกทั้งสองประเภท
ทั้งปรายศนียบัตรด้วยแล้วก็โปสการ์ดออนไลน์เนี่ย
ที่รวบรวมมาจนถึงสองทุ่มของเมื่อวานนี้
ยอดจำหน่ายเยอะมาก กว่า หนึ่งร้อยสาม ล้านฉบับนะคะ
คุณผู้ชมเป็นหนึ่งในจำนวนนี้หรือเปล่า
ถ้าเป็นหนึ่งในจำนวนนี้เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้รับรางวัลมูลค่ากว่า
ล้านบาทกับกิจกรรมนี้ไหมค่ะ